ว่าต้องเสริมอะไรมาบ้างนะคะถึงได้สวยกันขนาดนี้จริง
สำหรับสาวงามสาวประเภทสองนะ
นี่เขาไปเก็บตัวกันลงเกาะลงใต้กันไปที่จังหวัดสตูนนะคุณ
จะบอกว่าทั้ง ยี่สิบสี่ คนจาก สิบเก้า ประเทศค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้เดินทางมาร่วมกิจกรรม
เพื่องานประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวทางทะเลที่จังหวัดสตูน
แล้วก็แน่นอนแหละสวยกันมาทั้งคณะขนาดนี้
ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว
อยู่ที่บริเวณท่าเรือปากบารา
มาขอถ่ายรูปกับเหล่าสาวงามกันแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปเรื่อย
ทะเลก็สวยผู้เข้าประกวดก็สวยนะ
โอ้โหได้เดินทางไปสัมผัสความสวยงามของท้องทะเลไทย
จุดแรกค่ะที่เหล่าผู้เข้าประกวดถึงกับตื่นตะลึงเลย

ความพิเศษของเกาะนี้เดี๋ยวดิฉันตะลึงสาวงามมากกว่า
นี่สาวประเภทสองนะคุณแต่สวยจริง
เกาะนี้คุณเกาะไข่มีความพิเศษคือมีซุ้มประตูหิน
ซึ่งเป็นปฏิมากรรมทางธรรมชาตินะคุณ
เขามีความเชื่อกันว่าคู่รักคู่ไหนได้เดินลอดซุ้มประตูไปด้วยกันเนี่ย
จะทำให้ความรักสมหวังแล้วก็รักกันตลอดไป

แต่ว่าครั้งนี้สาวเข้าไปเก็บตัวไง

ก็เลยขอแชะภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันแทนดีกว่า
ต่อจากนั้นค่ะพวกเธอก็เดินทางไปยังเกาะหลีเป๊ะ
เกาะนี้เชื่อว่าเป็นเกาะในฝันของใครหลายต่อหลายคน

ที่นี่ค่ะเหล่าสาวงามก็ได้ร่วมกันเต้นรำกับเด็ก
ขึ้นชื่อว่าสาวงามเป็นไงต้องรักเด็กนะคะ
ถ่ายรูปกันมาน่ารักเลยทีเดียวนะคะ

แล้วก็เหล่าผู้เข้าประกวดรวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ

ความสวยความงามของพวกเธอนี่เพียงแค่ส่วนหนึ่ง

ว่าใครจะเป็นสาวงามผู้ครองมงกุฎประจำปีนี้

หรือว่าจะไปติดตามผลการประกวดแบบเกาะขอบเวทีนะ